ขวัญจัดเลยจ้ะบอกเลยว่าการตอบคำถามสร้างตำนานตลอดนะคะ
เฮฮาเอิ๊กอาร์กเป็นขวัญใจพี่สื่อมวลชน
ล่าสุดเรื่องอะไรไปไปฟังกันดีกว่า

มีมงเก็บไว้ที่บ้านกี่โมงแล้วจ๊ะ

บุฟเฟ่จะเก็บแล้ว
ใครยังไม่ทานให้รีบทานได้เลย

เออนะคะพีอาร์ก็เลิกลากเลยจ้ะ

งานนี้ค่ะทำเอาทั้งขวัญทั้งนักข่าวเนี่ย

หรือว่าฉันต้องไปกินบุฟเฟ่ต่อดีวะ

ยินดีที่จะให้น้องเขาก้าวมาอีก

ก็ค่ะตามมานานแล้ว

เรามีเป็นร้อยมง
และร้อยโมงนั้นก็คือแม่ซื้อให้นางบอก

พอนักข่าวถามเรื่องผลงานละครใหม่กับช่องเจ็ด

ขวัญเธอเนี่ยนะอยู่วงการมานาน
เธอเป็นควีนของวงการนี้ไปละ เออเป็นตำนานของวงการ นี้ไปแล้ว เขาบอกให้อยู่ นิ่งๆเธอใจเย็นๆก่อนเธอรอบทดีๆก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้เล่นแน่ อ่าทีนี้เราก็ต้องรอเหมือนสาวขวัญเลยจ้ะ ควีน ต้องอยู่นิ่งๆไปก่อนรอละคร ค่ะ ค่ะเออ ค่ะ

แต่ใครจะสะดวกว่าเอาดวงเธอไปผูกกันก็ได้เลยนะ

สวยตลกให้แล้วก็นกด้วยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ

มีเข้ามาบ้างหรือยังคะ ยัง

เรารู้สึกว่ามัน เออไม่หมดไม่ได้ตลกนะ สวยตลกแต่เขาบอกว่าไม่นก
แต่นี่นก แต่นี่นก หวานลูก อยากให้มีคนดูแลจริงๆ
สาวขวัญนะคะ เขาบอกอะไรสวยบักนก

ได้ อันนี้สวยโสดนกด้วย ค่ะ